มาดูเหตุการณ์นี้เรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ลูกสาวอาจารย์โต้งอาจารย์โต้งก็คือคุณไกรศักดิ์ชุนหวันอดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะ มีการ โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะ ตามหากีตาร์ของคุณพ่อที่หายไปใครเอาเอามาคืนด้วยนะคะ ใคร เอาไปเอามาคืนด้วย เป็นของที่มีคุณค่าต่อจิตใจมาก เธอบอกว่าต่อให้ตายก็จะไม่ขายอาครับ อา ครับ นะคะ แต่มันหายไปไหนค่ะ มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ชื่อว่าแก้วตาทิศนาชุนหวันนะคะ ระบุข้อความบอกว่า
กีต้าไฟฟ้ากีต้าโปร่งของคุณพ่อหายไปหมดบ้านใครยืมไปคืนมาด้วย
เรื่องของมีค่าหรือไม่นั้นไม่สำคัญแต่สำคัญยิ่งกว่าเป็นของมีค่าทางจิตใจ
เอาไว้ดูต่างหน้าพ่อและไม่เคยคิดจะขายจนมันตาย
แล้วก็ลงท้ายบอกว่าที่บ้านมีกล้องวงจรปิดนะคะ
อย่าคิดว่าจะตามตัวอาทยากรไม่เจอนะคะตลาดกีต้ามือสองและโรงรับจำนำ
จำนำไม่ได้หายากเลยนะเธอคาดว่าคนที่เอาไปเนี่ย
น่าจะเป็นฝีมือของคนในแล้วก็คนที่รู้จักสนิทสนมกัน
เพราะทราบว่ากีต้าเนี่ยวางอยู่ตรงไหนบ้าง โดยไม่ได้มีการรื้อค้นของมีค่าอย่างอื่นไปนะ
เอาแต่กีต้าไปเบื้องต้นได้มีการไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
แล้วเธอบอกว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็โอ้โหแต่ละยี่ห้อนี้นะครับ
เป็นของที่นักสะสมเนี่ยต้องการทั้งนั้นเลยกิฟสันอย่างนี้
พอนรีสมิทอย่างนี้นะคะไอเบนเน็ตอย่างนี้
เฟนเดอร์อย่างนี้แต่ละตัวนะคะ
นักสะสมนี่นิยมทั้งนั้นเลยนะคะและบางตัวมีราคาซื้อขายกันหลักแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ